ไทยรัฐทีวีถ่ายแล้วสดให้ชม สิบเอ็ด รายการครับ
สำหรับสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียนะครับ
ก็มีการแถลงข่าววิธีการในการจับสลากวอเล็กบอล
ในปีนี้ก็มีนายอิซ่าฮัมซ่าครับรองประธานสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซี
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลครับ
นายนัทธนลดันัยพิริยะนะครับผู้อำนวยการฝ่ายรายการกีฬาแล้วก็ออกอากาศสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ร่วมในงานแถลงข่าวปีนี้ครับไทยจะเป็นเจ้าภาพรายการในร่มนะครับ
รายการคือวอเล็กบอลหญิงชุดใหญ่แล้วก็วอเล็กบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีนะครับ
จากนั้นยังมีความน่าสนใจก็คือว่าการปรับระบบการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
จะจัดคลาสทีมในรอบแรกจากความแข็งแกร่งไล่ลำดับลงไปนะครับ
ดังนั้นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดจากปีที่ผ่านมาก็คือเอาผลงานจากปีที่ผ่านมา
จากครั้งที่ผ่านมานะครับมาเป็นตัวชี้วัด
ซึ่งเป็นคลาสที่ต่ำลองลงมาในรอบน็อกเอาท์
ดังนั้นงานหนักจะเกิดขึ้นตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ
ไฮไลท์การจับสลากที่น่าสนใจครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาครับระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายน
จัดลำดับคลาสนะครับกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้
แข่งขันระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด มิถุนายนที่เวียดนาม